ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูวินาทีชีวิตของชายหนุ่มคนหนึ่ง
อยู่ที่จังหวัดระยอง ก็จะเอาขยะไปทิ้งชอนสักประมาณสามทุ่ม ค่ะ
อ่ายี่สิบกุมภาพันธ์ระหว่างที่เดินมาตรงนี้นะฮะ
มันจะมีท่อระบายน้ำอยู่เหยียบพลุบเข้าไป โอ้โห
แล้วตกลงไปเลยนะครับ ที่สำคัญก็คือปากท่อเนี่ย ใช่ค่ะ
มันมีพวกเหล็กเส้นเหล็กแหลมอยู่ ทิ่มเข้าไปเนี่ย
ทั้งหน้าอกทั้งคอนะฮะ เจ็บสาหัสนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วเขาบอกว่าเขาเจ็บจนแบบส่งเสียงร้องออกมาเนี่ย
ร้องแทบไม่ออกอะค่ะต้องแบบกลั้นใจ
ฝืนตัวเองดึงตัวเองขึ้นมาจากเหล็ก เพราะว่าไม่มีคนเห็น
ไม่มีใครไปช่วยต้องดันตัวเองขึ้นมา เนี่ย นี่ฮะ
เลือดโชคเลย นี่เอามือกุมแผลเอาไว้ แล้วเดินไปหาเพื่อนที่บ้าน

ริมถนนปลวกแดงบ้านห้วยปราบนะครับ
ที่ตะบนมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง

นี่คุณสุภกรนะคนเจ็บนะคุณสุภกรอายุยี่สิบหก
ก็เอาช่วยเพื่อนเอาขยะไปทิ้ง
กลางวันมันก็อาจจะพอมองเห็นแต่กลางคืนมันมืดไง ค่ะ
คุณสุภกรบอกว่ามันเหมือนกับมันมีแค่พวกแผ่นยิบซ่ำอะบาง
บางอะ ปิดฝาท่อเอาไว้

โอ้โหนี่เจ็บสาหัสนะฮะ
นี่อยู่โรงพยาบาลอยู่สองวันนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ออกจากโรงพยาบาลมาแล้ว
พอจะพูดคุยกันได้เราเลยไปคุยกับสุภกรนะฮะ
ชายหนุ่มวัยยี่สิบหกปีนี่โอ้โห
เขาบอกว่าเขาไม่รู้เลยว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีท่อระบายน้ำที่มันยาก

ปากท่อมีแผ่นยิบซ่ำสีขาวบางปิดเอาไว้
ก้าวเท้าเหยียบเท่านั้นแหละพลึบเข้าไปเลย
แล้วมีเหล็กเส้นด้วยแถวปากท่อเนี่ยมันทิ่มเข้าไปเนี่ย
เส้นหนึ่งเข้าหน้าอกใกล้รักแร้ซ้ายทะลุออกเกือบถึงหายปลาร้า
แผลยาวสิบสองเซนติเมตรได้
อีกเส้นหนึ่งทะลุเข้าคอฮะ
ที่คอนี่ยังมีแบบนี่ฮะยังปิดแผลอยู่เลย
หลังจากเกิดเหตุพยายามส่งเสียงร้องแล้ว

คือมันอยู่ริมถนนนะเนาะก็ไกลจากตัวบ้านอยู่นะฮะ
เสียงก็แบบโอ้โหแทบไม่ออกตอนเปล่งเสียงออกมา
ก็กัดฟันดึงตัวเองออกจากเหล็ก แล้วก็ขึ้นมาจากท่อ
ก่อนจะเดินไปหาเพื่อนแล้วเพื่อนก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ไม่ทราบว่าเป็นท่อน้ำผมก็ ฟุบลงไปอีกทีก็
แขวนอยู่กับท่อไว้แล้วครับ ก็ พอ ตอนที่มันฟุบลงไปครับท่อ
ตัวตัวคอผมมันพาดอยู่บนคอท่อ ครับ
แต่ตัวเหล็กอะมันเสียบเข้าไปตรงนี้ เสียบเข้าที่หน้าอกครับ เสียบเสียบตรงไหนนะ
ขึ้นมานี่ ทะลุนี่เลยเหรอทะลุแล้วก็ไปโดนคอด้วย เอาทะลุออกตรงนี้นะ เข้าเข้าตรงนักแร้นี่ แล้วก็ไปทะลุตรงนี้ แล้วก็โผล่ตรงตรงคอ ครับ ใช่ครับทะลุขึ้นมานี่ ครับ ครับ ก็คือจากวัดจากนี่ขึ้นมามันเขาหมอที่พูดบอกว่าสิบสองเซน โอ้โห คือโชคดีในความโชคร้ายก็คือไอ้จุดที่มันเสียบเข้า

ดูฮะเราไปสำรวจพื้นที่มาเนี่ยช่วงกลางวันเนี่ย เห็นไอ้เหล็กตรงนี้แล้วน่ากลัวดีไม่โดนจุดสำคัญ

เอาขอดูภาพใหญ่ใหญ่หน่อยตรงปากท่อเนี่ยโอ้โหนี่เห็นไหม

คุณเขียนมาสอน คือถ้าสร้างยังไม่เสร็จยังไม่เรียบร้อยเนี่ย
มันควรจะมีอะไรมากกว่าแผ่นยิบซ่ำบางปิดไว้ไหม

พื้นที่ตรงนี้นะครับหมู่หกตะบนมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ
เป็นท่อระบายน้ำนะฮะลึกสามเมตรนะครับ

คือถ้าคิดอีกมุมนึงนะถ้าเหล็กไม่เสียบที่หน้าอกกับคอเอาไว้เนี่ย
อาจจะตกลงไปถึงสามเมตรกว่าข้างล่าง
ไม่รู้ตอนนั้นตะโกนเรียกใครจะได้ยินหรือเปล่า
นี่ฮะทางชาวบ้านในพื้นที่โดยเฉพาะเจ้าของบ้านนะครับ
ที่คุณสุภกรเข้ามานั่งปิ้งเนื้อย่างย่างเนื้อกินกันด้วยก่อนจะเดินมาตกท่อเนี่ย
บอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย มาจัดการให้หน่อย
มาซ่อมถนนซ่อมท่อจะทำอะไรเนี่ยก็เอาให้เรียบร้อยหน่อย
นี่ข้างล่างนี่โอ้โห ถ้าเหล็กไม่เสียบเอาไว้นี่ลงเข้าไปนู้นเลยนะ
แล้วเชื่อไหมชาวบ้านบอกนี่สร้างมาสองปีกว่านะฮะ
ถนนเส้นนี้กับท่อระบายน้ำเนี่ยสองปีกว่ายังไม่เสร็จเลย เนี่ยเศษเสื้อยังติดอยู่เลยครับเนี่ย เศษเสื้อที่น้องเขาใส่ แล้วเหล็กพวกนี้ตอนแรกมันตั้งแบบนี้เลย โอ้ แล้วผมมาเหยียบให้มันล้มทีหลัง
ถ้ามันตั้งนี้ก็โดนสิใช่ก็น้องเขาล้มจากทางนี้มาใช่ไหมพอล้มมาปุ๊บ

น้องเขาเดินมาล้มไปอย่างนี้เหรอ ใช่เขาเดินมาทางนี้เลยครับเพราะว่าวันนั้นน่ะรถจอดตรงนี้เต็มไปหมด เขาเลยเดินลัดทางนี้ แล้วเขาก็แจ้งว่าตรงนี้เป็นเป็นฝาท่อ เขาเลยเหยียบเพื่อจะเอาขยะมาทิ้งตรงนี้ เมตรอะประมาณเนี้ยครับ อ่า อ่า อ่า อ๋อ โอ้ อ้าว ก็ฝากพี่ๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้

สำคัญก็คงจะไม่ถูกต้องนักเข้าคอมันจุดสำคัญนะแต่ยังดีที่แบบ แต่มัน
ถ้ามันทะลุเข้าไปถึงอะไรมากกว่านี้นะ

นี่ยังอันตรายมากจริงครับ